วันนี้หลายพื้นที่เจอฝนจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว
ทำให้เกิดคำถามว่าตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนแล้วหรือยัง
คำตอบคือยังนะคะแต่เราอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูร้อน
ซึ่งฝนที่ตกในตอนนี้เกิดจากลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับหย่อมความร้อน
บริเวณตอนบนของประเทศไทยทำให้มีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ค่ะ
แต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะจะมีฝนตกหนักที่สุดบริเวณภาคใต้ค่ะ
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรามีกำลังแรงขึ้น
และหลังจากนี้จะเคลื่อนตัวไปบริเวณตอนบนของอ่าวเบงกอลค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ

พี่น้องปากใต้ต้องระวังฝนฟ้าคะนองฝนตกกันไว้ด้วยค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้สวัสดี